พื้นที่จังหวัดภาคเหนืออาจจะเผชิญกับปัญหาไฟป่า
เพราะว่าที่ผ่านมาเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งพอสมควร
ทำให้ล่าสุดนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้น

ฝึกซ้อมการดับไฟป่าขั้นวิกฤต

ติดตามจากรายงานโดยคุณสรอัตรวิรังสีอรุณครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่า
เกิดเหตุไฟไหม้ป่าในพื้นที่แห่งหนึ่ง
จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟจากกรมป่าไม้
ชุดเหยี่ยวไฟจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และกำลังทหารเข้าไปดับไฟในพื้นที่ดังกล่าว

และไฟได้ขยายพื้นที่เป็นวงกว้าง
ทำให้กำลังพลภาคพื้นดินไม่สามารถควบคุมไฟป่าได้
จึงต้องประสานไปยังศูนย์บัญชาการ

รุนแรงมาก จากสถานการณ์สถานการณ์ยานทิ้งน้ำเวลานี้เปลี่ยน อันนี้

เป็นเครื่องบินลำแรกที่จะเข้ามาสนับสนุนในพื้นที่
เนื่องจากมีความสามารถบรรทุกน้ำได้มากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร
ทำให้ไฟที่ลุกไหม้ลดความรุนแรงลง
แต่ยังคงหลงเหลือเปลวไฟบางจุด
จึงต้องประสานเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่
เพื่อหยุดยั้งไฟป่าที่อาจจะขยายวงกว้างไปมากกว่าเดิม
โดยเฮลิคอปเตอร์จากสำนักการบินอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ

ซึ่งเป็นอากาศยานที่มีความคล่องตัว
และมีความสามารถเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว
จะเข้ามาปฏิบัติการทันทีที่ได้รับการประสานงานจากศูนย์บัญชาการ
จากนั้นได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน
พบบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่โดยรอบพื้นที่ป่า

จึงต้องประสานรถดับเพลิงเข้ามาในพื้นที่ทันที

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล

และสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยงาน
ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันตามที่วางแผนไว้
แต่จากนี้ไปก็เป็นช่วงที่อากาศจะแห้งแล้งมากขึ้น

ความร้อนเกิดขึ้นมากขึ้น มีหมอกควันเกิดมากขึ้น
ก็เป็นขั้นตอนของการที่ใช้กำลังจำนวนมากเข้าไป

จากข้อมูลของกรมป่าไม้พบว่า
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พบจุดฮอตสปอตหรือจุดความร้อนสะสม
ในพื้นที่ป่า เก้า จังหวัดภาคเหนือจำนวน แปดพันห้าร้อยแปดสิบหก จุด
โดยพบในพื้นที่ป่าอนุรักษ์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า จุด
เขตป่าสงวน หกพันสองร้อยสี่สิบหก จุด
และพื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด
ซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้ป่าจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง
พื้นที่เสียหาย ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ไร่
สาเหตุหลักยังคงมาจากประชาชนเผาวัชพืช
เพื่อเตรียมพื้นที่เกษตรและเผาเพื่อหาของป่า
จึงทำให้ในปีนี้เจ้าหน้าที่ต้องใช้กฎหมาย

และนำกำลังพลอากาศยานเข้ามาประจำ
ในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งหากเกิดเหตุฉุกเฉิน
จะสามารถเข้าพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว
สราช ลวิลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน